สมรักคำสิงหลังจากที่ถูกคำสั่งพิทักษัพย์อยู่นะครับ

แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้นครับ

ขอบคุณพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ที่ให้ความช่วยเหลือกรณีที่เรือเอกสมรักถูกสารนะครับ
มีคำสั่งพิทักษัพเด็ดขาด
ซึ่งเรือเอกสมรักนะครับก็บอกว่าดีใจที่วงการกีฬานั้นไม่ทอดทิ้ง
หลังจากที่สร้างชื่อเสียงแล้วก็ความสุขให้กับคนไทย
ที่ผ่านมายอมรับว่าไม่มีประสบการณ์ด้านการลงทุนหรือว่าประกอบธุรกิจ
จึงเกิดปัญหาลักษณะนี้บ่อยจากนี้จะใช้ชีวิตให้ระมัดระวังมากขึ้นนะครับ
แล้วก็ส่งเสริมบุตรชายที่ชอบเล่นฟุตบอล
ก็หวังว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติในอนาคตครับ
วันนี้ครับต้องรู้สึกว่าดีใจนะครับ
ที่วงการนักกีฬาอย่างผมที่ผมคิดว่าผมนี่ สร้างชื่อเสียง
ให้กับคนไทยมาเยอะสร้างความสุขมาเยอะ
แต่บางครั้งเนี่ยผมเก่งแต่ชกมวยไงเรื่องต่างก็เลยเกิดขึ้นมาก
แล้วก็เก่งที่จะชกมวยบนเวทีแล้วก็ชอบแบบเป็นนักสู้อะไรอย่างนี้

ก็เป็นห่วงนักกีฬานะครับเป็นห่วงนักกีฬานะครับ
เรื่องบางเรื่องเนี่ยอย่างเรื่อง แง่กฎหมายเนี่ย
ต้องมาดูผู้หลักผู้ใหญ่ต้องเข้ามาดู
ขณะที่คุณพิชัยชุนหาวชิระครับนายกสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย
ก็บอกนะครับว่าสมาคมยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือกับสมรัก
ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นก็ต้องเข้าไปดูในรายละเอียดอีกครั้ง
ก็มีแนวคิดที่จะนำสมรักไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับปั๊มบางจาก
เพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นด้วยครับ
ผมว่าข่าวก็อาจจะบิดเบือนเล็กน้อยนะครับ
เรื่องการเงินก็คงจะเป็นเรื่องที่จะคาดเคลื่อนกันบ้าง
นะครับความไม่เข้าใจนักกีฬาเกือบทั่วโลกเป็นอย่างนี้หมดนะครับ

เราก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องลงมาดูแลนะฮะ
และท่าน ประธานโอลิมปิกก็เลยได้สั่งการลงมานะครับ
ว่าให้ให้ดูแลให้เรียบร้อยนะครับ
จะได้เริ่มมีชีวิตแล้วก็นับหนึ่งใหม่
อย่างมีความสุขนะครับในฐานะที่เป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศ
เราก็เดี๋ยวจะขอลงไปดูในรายละเอียดนะครับ
เบื้องต้นก็น่าจะปัญหาก็คงไม่น่าจะหนักหนามากนัก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะครับ
ผมกำลังคิดอยู่ว่าน่าจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบางจากซะเลย